เหมือนมีใครเอาอะไรมาเทินมาเหยียบหน้าอกเราเนี่ย
แต่สิ่งที่ผมเห็นแล้วผมลืมตาขึ้นมาได้

เขาเอาเท้าเนี่ยเหยียบผมอยู่แต่ตัวเขาเนี่ยสูงติดเพดานด้านบน
น้องมาหาน้องมาหาคือเคาะแบบด้วยอารมณ์ที่โมโหอะ
น้องตอนคืนพี่นอนไม่ได้เลยเนี่ยทำไมน้องไม่รู้จักเกรงอกเกรงใจกันบ้าง
บอกทำไมอะพี่ผมก็ปกติก็ไม่ได้เสียงดังนะเพื่อนผมมาทำงานแกก็ไม่ได้เสียงดัง
ไม่ได้เสียงดังอะไรเลยเสียงปี่พาดบันเลงทั้งคืนเลย
ตั้งแต่ครูทรเดินเข้ามาเนี่ยคือเราไม่ทราบเลยว่าครูทรจะมีพร็อพมาด้วย
มันรู้สึกแปลกๆอะแต่ก็ไม่ได้อะไรแต่ระหว่างที่กำลังเดินมาเนี่ย
เราเห็นมือมือหุ่นลำมาอย่างนี้เลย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
ซึ่งแน่นอนครับทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรงเรามีนัดมาล้อมวงการฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวและก็สยองขวัญ
ไปพร้อมกันทาง ยูทูบ ไทยรัฐของเราที่นี่ที่เดียวเท่านั้นครับ
และก่อนที่จะไปกันที่เนื้อหาของรายการครับฝากคุณผู้ชมด้วยสำหรับท่านไหนที่อยากจะมาร่วมแชร์ประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวและก็สยองขวัญในสถานีผีดุของเรา
ทางทีมงานของเรานั้นก็จะมีการคัดเลือกเพื่อเชิญคุณผู้ชมนั้นมาร่วมในรายการของเราครับ
นักเล่าของเราที่จะมาร่วมในรายการสถานีผีดุของเรานั้นเคยมาเยี่ยมเยี่ยนสถานีผีดุของเราแล้ว
ก่อนหน้านี้ครับเขานำเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับหน้าตสินมาเล่าให้พวกเราได้ฟังกัน
แต่ครั้งนี้เขามาพร้อมกับประสบการณ์ที่เกิดขึ้นในวัยเรียน
ถ้าคุณผู้ชมพร้อมทีมงานพร้อมไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยครับ
ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่าทำไมทีมงานถึงต้อง
เพราะว่านักเล่าท่านนี้เขาจะมีวิธีการเล่าที่ดุดัน
และที่สำคัญแต่ละเรื่องที่นักเล่าท่านนี้นำมาเล่าให้พวกเราได้ฟังกัน
ไม่ว่าจะเป็นในภาคของออนไลน์ที่โทรศัพท์มาเล่าเรื่อง
หรือจะเป็นในสถานีผีดุของเรา
มักจะมีอุปกรณ์มาเพิ่มเติมเรื่องเล่านั้นด้วยครับ
นั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อย
ต้อนรับครูทรครับสวัสดีครับครูทรครับ

จะต้องมีอะไรบางสิ่งบางอย่าง มาประดับประดา

เพราะว่าเรื่องที่ครูทรเล่าส่วนมากจะมาจากสิ่งเหล่านี้

ก็คือเหล่าบรรดาที่เกี่ยวข้องกับนาตสิน

แต่เรื่องที่ครูทรจะมาเล่าในวันนี้
เป็นเหตุการณ์ที่ย้อนกลับไปสมัยที่ครูทรยังเรียนอยู่

มาพร้อมกับชื่อเรื่องบ้านเช่าหลังแรก

เกี่ยวข้องอะไรกับหุ่นสองท่านนี้ก็ไม่รู้

คือย้อนไปเมื่อช่วงที่ผมเรียนปวสครับ
ทีนี้การเรียนครูเนี่ยมันจะเรียนด้วยกันทั้งหมดสี่ปีพี่แจ๊ค
แต่ทีนี้ด้วยความที่ว่าเราไม่รู้ว่าที่โรงเรียนที่ผมเรียนอยู่เนี่ย

ส่วนอีกสองปีเนี่ยเราต้องไปหาสายครูที่อื่นเรียน

ทีนี้ผมก็รู้ตัวแล้วว่าเราไปสายศิลปินไม่ได้แล้ว

แล้วก็มันมีเนื้อหาวิชาที่ค่อนข้างยาก

ใครจะเบนเข็มไปเรียนสายครูบ้าง

ที่เขาเปิดสายครูศิลปะโดยตรง
ทีนี้พอถึงวันที่นัดแนะกันไปสอบกันพี่แจ๊ค
พอไปถึงที่มหาลัย

ก็คือมีผมกับมีเพื่อนผู้หญิงอีกสองคน
ทีนี้ก็เลยถามว่าอ้าวแล้วเพื่อนที่เหลือไปไหน

ผมบอกเออถ้างั้นมันอยากเป็นศิลปินก็ช่างมัน
ผมกับเพื่อนอีกสองคนก็เลยตัดสินใจเข้าไปสอบ
พอเข้าไปสอบเสร็จก็คือผ่าน
แล้วก็ได้เข้าเรียนสายครู
ทีนี้ปัญหาที่ตามมาเนี่ยพี่แจ๊คมันไม่ใช่ปัญหาว่าเราจะเรียนได้หรือไม่ได้

เพราะว่าณปัจจุบันที่ที่ผมเรียนอยู่เพราะช่างเนี่ย
ผมอยู่แถวบังแคร์

ทีนี้เวลาเราจะไปเรียนแถวปฐุมเนี่ย

ไกลมากซึ่งมันไปกลับไม่ได้อยู่แล้วพี่แจ๊ค
ก็เลยตัดสินใจว่าคือผมกับเพื่อนอีกสองคนเราเคยใช้ชีวิตอยู่หอด้วยกันมาก่อนหน้านี้
เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเราหาเป็นบ้านเช่าดีไหม
เอาไปบ้านเช่าสักหลังนึงแล้วเราอยู่ด้วยกันเพราะว่าอย่างน้อยเราเคยอยู่ด้วยกันมาแล้วอะไรอย่างนี้
ก็บอกเออดีถ้างั้นเดี๋ยวเราเดินหาบ้านเช่าที่ราคาไม่แพงมาก
เอาราคาประมาณที่เราสามคนพอหารเฉลี่ยกันได้ตกคนละพันกว่าบาทอะไรประมาณนี้
แล้วยุคนั้นบ้านเช่าแถบผมเรียกว่าเป็นแถบชานเมืองก็แล้วกันย้อนเวลากลับไปเนี่ย

ตั้งแต่ต้นซอยจนถึงท้ายซอยพี่แจ๊ค

ผมก็เลยคุยแบบติดตลกกับเพื่อนว่าเฮ้ยถ้างั้น

ก็ผมก็เลยบอกว่าถ้างั้นเดี๋ยวระหว่างที่เดินหาเนี่ยมันเหนื่อยแล้ว

ตาผมก็เหลือไปมองเห็นป้ายป้ายหนึ่ง
เป็นป้ายไวนิวสีเหลืองเก่าผูเลยนะ
แล้วก็มีเขียนข้อความว่า

แล้วก็มีเบอร์เจ้าของบ้านติดอยู่ด้านใต้
เป็นตัวหนังสือเก่าแล้วก็มีลูกศรชี้เข้าไป
ด้านในซอยซึ่งเป็นซอยที่อ่าออกจาก

ซึ่งมันไม่สมควรที่จะมีบ้านอยู่ตรงนั้นนะพี่แจ๊ค
ผมก็เลยบอกว่านั่นไงบ้านตรงนั้นไงมีบ้านว่างให้เช่า
เพื่อนก็เลยหันไปก็เลยบอกเออถ้างั้นเดี๋ยวรีบกิน

ก็เดินตามเข้าไปตอกซอยเล็กนั่นพี่แจ๊ค
พอเข้าไปถึงข้างในมันก็จะเป็นลักษณะเป็นบ้านคล้ายบ้านจัดสรร

ลักษณะเป็นบ้านเนี่ยคือเหมือนกันทุกอย่างเลย
ก็คือเป็นทรงบ้านจัดสรรอะอ่า
บ้านหลังใหญ่พอสมควร
แล้วบ้านหลังที่ว่างก็คือบ้านหลังแรก ว่างอยู่
ผมก็เลยแบบเฮ้ยตรงนี้ location ดี
เพราะว่าถ้าเป็นนักศึกษาเอกอื่นเขาจะไม่กล้าอยู่
เพราะว่าดูจากโลเคชั่นบ้านเนี่ยคือหน้าบ้านเนี่ย
จะมีต้นชมพู่อยู่ต้นใหญ่อยู่สองต้น

หลังบ้านมีต้นกระท้อนมีมะพร้าวขึ้นสูง
คือมันแบบ มันอึมคึมอะพี่แจ๊ค
มันแบบมันมันลกไว้ต้นไม้แต่แตกต่างกับอีกหกหลังที่ที่ติดกันอยู่

แต่หลังแรกเนี่ยมันอึมคึม
แล้วก็จะมีซุ้มโค้งเป็นลักษณะคล้าย

แล้วจะมีปลูกต้นกระดังงาเอาไว้

ซุ้มคือประตูซุ้มหน้าบ้านทางเข้าบ้าน

ก็คือมันเป็นทางยาวเข้าไปเหมือนเหมือนเราเหมือนรอดซุ้มแต่งงานนะพี่แจ๊ค

ทีนี้เนี่ยเพื่อนอีกสองคนก็เลยมองกันบอกว่า
อีกคนนึงเขาเป็นคนขี้กลัวมาก
ก็เลยบอกว่าถ้างั้นเราไปเช่าห่อในไหม
คือมหาลัยมันจะมีหอในกับหอนอก
ทีนี้เนี่ยหอในมันไม่เหมาะสมกับพวกผมโดยสิ้นเชิงอยู่แล้ว
เพราะว่าหอในมันจะมีกฎระเบียบตายตัวเข้าออกตรงตามเวลา
ซึ่งบางทีเวลาผมไปวาดรูปข้างนอกเนี่ย

บางทีเราวาดรูปเราเปิดเพลงเสียงดังอย่างนี้

มือถือนี่ยังไม่แพร่หลายมาก
ก็ใช้เบอร์ตู้ผมก็โทรตู้ไป
ก็โทรไปก็มีผู้หญิงอายุประมาณกลางคนรับ
ก็เลยบอกป้าครับนี่ผมเป็นนักเรียน

คณะนี้คณะศิลปกรรม

หลังนึงป้ามีคนมาติดต่อ

ป้าก็ทำลักษณะเหมือนเสียงแบบตื่นเต้นนะพี่แจ๊ค

ใครมาเช่าอยู่นานแล้วว่าป้าบอกว่างว่างหนูว่างว่าง ดีใจแบบว่างลูกลูกหนูอยู่ตรงไหนกันอะไรอย่างเงี้ยบอกผมอยู่ร้านข้าวต้มปลาหน้าปากซอยตรงทางเข้าบ้านป้าเนี่ยอ่าป้าเขาบอกว่าได้ได้เดี๋ยวหนูนั่งรอป้าตรงนั้นนะห้าทีป้าถึงเลยเราก็นึกเอ๊ะทำไมป้าเขาเช่าทำบ้านเช่า ดีใจ

เงินที่เราต้องจ่ายเขาเนี่ยก็คือโอนผ่าน
เขาเขาจะไม่มารับเงินที่บ้านผมเลยนะครับทีนี้เนี่ยป้าเขาก็มาพอมาเสร็จเขาก็มี
สื่อลักษณะคล้ายเป็นใบสัญญาธรรมดาใบเดียวนะพี่แจ๊ค

ถ้าอะไรพังชำรุดให้จ่ายค่านู้นค่านี้ตามลักษณะบ้านเช่าทั่วไป
แล้วก็มีให้เซ็นลงนามเสร็จแล้วก็มันมีบอกว่า

ทีนี้ในใบสัญญาเขาก็ระบุว่า๑๕๐๐บาท
บาทเราก็ หนึ่งพันห้าร้อย บาท

ค่าน้ำค่าไฟก็ของหลวงมันก็ไม่แพงเท่าไหร่
บอกเปล่าไม่ใช่พันห้าคือทั้งหลัง

ทั้งหลังพี่แจ๊คเป็นบ้านเหมือนทาวน์เฮาส์อะ
มีทั้งหมดสามห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องครัวแล้วก็หนึ่งห้องรับแขก
ตกคนละห้าร้อยต่อเดือนเองนะ
รวมน้ำไฟด้วยหกร้อยกว่านิด
ทีนี้หูผึ่งเลยผมณตอนนั้น

คือไม่รู้แล้วว่าบ้านนี้จะมีอะไร

มันเป็นไปไม่ได้ที่บ้านมันจะถูกขนาดนี้
ผมก็เลยตัดสินใจก็เซ็นเรียบร้อยเลย

ป้าบอกป้าไม่เก็บหนูอยู่กันเลยลูก
เดี๋ยวเวลาถึงสิ้นเดือนหนูก็เอาเงินมาจ่ายป้าแล้วกัน
มาทางบัญชีแบบนี้แบบนี้เราก็เริ่มเอกใจ
ค่ามาจำก็ไม่เก็บค่าเช่าบ้านก็แค่พันห้า
ทีนี้ผมก็อยู่กันก็เลยเข้าอยู่
พอวันแรกไปก็เริ่มไปสำรวจก่อน
ว่าเราจะต้องซื้ออะไรมาเพิ่มบ้าง

ต้องซื้อน้ำยงน้ำยามาทำความสะอาดบ้านกับเพื่อน

ก็จะเป็นลักษณะคล้ายฝุ่นเกาะอะไร
วันแรกผมเลยบอกว่าถ้างั้นวันนี้เราไม่ได้เตรียมชุดมา

วันศุกร์ก็คือหลังจากที่จบจาก
ปวสอแล้วนะผมก็เริ่ม

แล้วก็ของของเพื่อนก็มาเจอกันแล้วก็เอาของลง

ความสะอาดบ้านแล้วก็จองห้องกัน
ทีนี้ห้องนอนเนี่ยมันจะมีอยู่

เราก็ด้วยความที่แบบว่าเรามีเพื่อนผู้หญิงสองคน

ผมก็เลยเสียสละให้เพื่อนเอาห้องใหญ่ไป

ผมว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราอยู่ห้องเล็กกันละกัน

ทีนี้ก็จัดของจัดอะไรเข้าห้องเสร็จ
ผมก็มีโทรทัศน์มาเครื่องหนึ่ง
เพื่อนอีกสองคนก็มีมาคนละเครื่องตู้เย็น

ผมบอกคุยมันไม่ได้นะผมก็เลยบอกว่า
ถ้าอย่างนั้นในฐานะที่เราเป็นตัวตั้งตัวตี
ในการจะเอาบ้านนี้เราขอตั้งตัวเอง

เพราะฉะนั้นให้เลือกเอาของใครคนใดคนหนึ่งเนี่ย

ส่วนที่เหลือที่ไม่ใช้ก็คือให้ส่งกลับไปที่บ้านตัวเองอะไรอย่างนี้

จนวันเป็นเดือนเดือนเป็นสองเดือนอะไรอย่างนี้

ด้วยความที่แบบว่าผมเป็นคนอัธยาศัยดี
แจ๊คเราก็รู้นะว่าเราเป็นแบบผมเป็นยังไงอะไรอย่างนี้

เพราะตัวผมเองผมจะทำหน้าที่เกี่ยวกับพิธีกรส่งของมหาลัย
สวดอรัฐนธรรมอรัฐนาศิลป์อะไรอย่างนี้

ทีนี้เนี่ยขึ้นมาก่อนน้องขึ้นมาก่อนผมก็ขึ้นไปนั่งเล่นบนบ้านพี่เขา
ทีนี้ก็มีพี่อยู่คนหนึ่งเขาชื่อพี่โด่ง
โด่งเนี่ยเขาบ้านเขาอยู่จังหวัดกาญจนบุรี
ก็คือหน้าตาก็คือจะหล่อคมเข้มจมูกโด่งอะไรอย่างนี้
เขาก็นั่งคณิตคิดเร็วกันอยู่นั่งกันอยู่ก็เป็นวงเลย
ผมก็ไปนั่งดูว่าเขาเล่นอะไรกันอะไรอย่างนี้

เดี๋ยวเดือนนี้มึงจ่ายค่าเช่าบ้านด้วยนะพันเจ็ด

เพราะว่าบ้านผมแค่พันห้าไง
พันห้านี่คือสามคนแต่พี่โด่งคนเดียวพันเจ็ด
ผมก็เริ่มเอกใจแล้วบอกเปล่าพี่ไม่ได้จ่ายคนเดียวอ่า
พี่ไม่ได้จ่ายพันเจ็ดไอ้นี่ก็จ่ายพันหก
อันนี้ก็จ่ายพันเจ็ดกว่าๆคือหารเฉลี่ยกันแล้ว

สรุปแล้วบ้านเช่าของเขาตกแล้วหมื่นกว่า

ใครอยู่บ้านหลังนั้นก็ต้องจ่ายตังค์

แต่บ้านเราคิดแค่ค่าเช่าอย่างเดียว

แต่หลังนั้นร่วมรวมค่าน้ำค่าไฟแล้วก็คือหมื่นกว่า
ทีนี้ผมก็เริ่มเอกใจแล้วเอ๊ะยังไงวะ
แต่ผมก็ยังไม่พูดนะไม่ออกตัวว่า
เอาพี่โด่งทำไมบ้านผมเสียแค่พันห้าเองล่ะ

เดี๋ยวถ้าเกิดป้าเขาคิดผิดแล้วเขามาคิดย้อนหลัง

ถ้าเกิดว่าเขาคิดผิดแล้วเขามาคิดเงินย้อนหลัง

บางเดือนคือไม่มีตังค์ไหมจะกินข้าวอะ
มมะม่ารวมกันมาม่าได้ห่อเดียว

ผมก็เลยกลับมาปรึกษากับเพื่อนอีกสองคน

เฮ้ย วันนี้ไปบ้านพี่โด่งมา
โด่งเขาเสียค่าบ้านค่าน้ำค่าไฟหมื่นกว่าเลยนะ

มึงจะบ้าเหรอเราเสียพันห้ามาตั้งหกเดือนแล้ว อ่า อืม

ปล่อยปล่อยไปปล่อยซึมไปปล่อยไปเรื่อย
เดี๋ยวเราก็จบแล้วอีกแค่ปีกว่าอะไรอย่างนี้

พอผมเริ่มผิดสังเกตเรื่องค่าเช่าบ้านพี่แจ๊ค
จากที่ผมอยู่กันมาหกเดือนแล้วไม่เจออะไร
ทีนี้มันเริ่มมีอะไรผิดปกติในบ้านที่ผมอยู่

แต่ผมไม่รู้ว่าสามคนผมเนี่ยใครโดนก่อน
แต่ตัวผมเองผมโดนก่อนเลยวันนั้น
คือห้องรับแขกที่ผมเล่าให้พี่แจ๊คฟังว่ามันมีโทรทัศน์อยู่เครื่องนึงเนี่ยนะ

สมัยก่อนมันจะมีแบบล่าท้าผีอะไรอย่างนี้
ผมเป็นคนชอบดูเรื่องผีตั้งแต่เด็กแล้ว

พอหลับเสร็จปุ๊บเราก็มีความรู้สึกว่า

เหมือนมีใครเอาอะไรมาเทินมาเหยียบหน้าอกเราเนี่ย

แล้วก็ลักษณะเหมือนมีคนเอาเข็มมาทิ้มที่ปลายเท้าเรา
คือมันเจ็บมันปวดไปหมดเลย

แต่สิ่งที่ผมเห็นแล้วผมลืมตาขึ้นมาได้
เล็กน้อยเนี่ยผมเห็นเป็นลักษณะเป็นเงา

ตัวสูงผมนอนอยู่กับพื้นอย่างนี้

แต่ตัวเขาเนี่ยสูงติดเพดานด้านบน
สูงมากคือสูงแบบสูงติดเพดาน
แต่ลักษณะไม่ใช่กายเนื้อที่เรามองเห็น

แล้วมารวมตัวกันเป็นกลุ่มก้อนควัน
ทีนี้ด้านบนมันจะมีพัดลมเพดาน
ที่เป็นลักษณะคล้ายใบพัดของเครื่องบิน

ก็จะตัดคอของเงาเนี่ย

พอฟุ๊บเงาก็จะมารวมตัวกันใหม่

ผมต้องโดนอะไรบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ในบ้านนี้

ท่องทุกบทท่องทุกอะไรทุกอย่าง

แช่งมันขอให้มึงไม่ได้ผุดได้เกิดตกนรกหมกไหม

แล้วผมก็แบบเหมือนรวบรวมพลังสุดท้าย
แล้วก็ตะโกนขึ้นมาแล้วก็ร้องห่มร้องไห้อะไรอย่างนี้
เพื่อนก็เลยออกมาบอกมึงเป็นอะไรมึงเป็นอะไรอย่างนี้

คือตอนนั้นอารมณ์ตอนนั้นคือมันโมนอากาศมันคือแบบ

คือสติสตังค์เราไปหมดเราพูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย

เพื่อนอีกสองคนเนี่ยเขาจะยกให้ผมเป็นเจ้าแม่มูเตรลูเลย
คือทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรเกี่ยวกับศาสตร์ลี้ลับเนี่ย
คือมึงต้องเป็นคนนำทุกอย่าง
แต่ณตอนนี้ เพื่อนสองคนเนี่ยเห็นผมในสภาพที่แบบโอ้โหแย่มาก

คนก็ลุกคือเราไม่เคยเห็นที่มันปะทะเราขนาดนี้

ทีนี้หลังจากสักพักหนึ่งล่ะ

เล่าให้เพื่อนฟังว่าเจออะไรอะไรประมาณยังไงอะไรอย่างนี้

ผมก็เลยเข้าไปนอนห้องเพื่อนพอมาตอนเช้าเสร็จ
ก็คือตามปกติอะอารมณ์แบบแบบ

พอตอนเช้ามาลืมแล้วหายปกติ
ไปเรียนไปอะไรคือพอกลับมาที่บ้านเสร็จ

เพื่อนของผมอีกคนนึงเนี่ยที่ที่

นางจะเป็นคนที่เข้าห้องน้ำน่ะ

ห้องน้ำเนี่ยกว้างเท่ากับห้องนอน
แล้วในห้องน้ำเนี่ยมันจะมีอ่างที่
เป็นอ่างที่ก่อปูนขึ้นมา

ถ้าเราเคยไปเข้าค่ายลูกเสือตอนสมัยเราเด็กๆ

คือสามารถลงไปไหว้แล้วตีกันเชียงได้
ทีนี้คือความกว้างของน้ำเนี่ย
คือสามารถตีรังกาบิดเกียวสามรอบได้เลย

อาบน้ำไปถูสบู่เอยสระผมนู่นนี่นั่น

ทำกิจวัตรมันปกติไง
ก็ถึงช่วงที่มันสระผมมันก็ชมพูเนี่ยสระผมเสร็จเลยเสร็จ
ก็จะตักเอาขันเนี่ยตักลงไปในอ่างเพื่อจะลาดหัว

พอผมดำน้ำอยู่มันก็เอาขันกดเอ๊ะทำไมไม่ลง
พอเสร็จปุ๊บผมก็แห้ขึ้นมาอย่างนี้
มันก็ตกใจมันก็ตกใจมันก็เอาขันไล่ตีผมอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเสร็จปุ๊บก็หัวเราะกันไปผมว่านี่แหละคือบทลงโทษ

พอมาอีกวันหนึ่งพอวันต่อมาเนี่ย
พอวันต่อมาก็คือผมกับเพื่อนอีกคนหนึ่งก็นั่งอยู่ข้างนอกเหมือนเดิม
พอนั่งกันอยู่ข้างนอกเหมือนเดิมเพื่อนก็เข้าไปอาบน้ำก็ตามปกติ
สักพักหนึ่งมันก็ร้องกรี๊ดเลย เอ้ย
ร้องกรี๊ดแบบช่วยด้วยช่วยด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ผมก็เฮ้ยมึงเป็นอะไรมึงเป็นอะไรอย่างนี้

มันก็ไม่ยอมเปิดมันก็ร้องช่วยด้วยช่วยด้วย
ผมกับเพื่อนอีกสองคนก็เลยช่วยกันถีบประตู

เพื่อนผมคนนี้นั่งอยู่มุมห้องน้ำอีกมุมหนึ่ง
แล้วก็เอาตัวเนี่ยกอดแล้วก็สั่นอยู่อย่างนี้แล้วก็ก้ม
คือบริเวณหัวเนี่ยก็ยังมีชมพูติดอยู่ไปหมดเลยอาบ

แล้วก็เรียกมันออกมาแล้วพอถึงออกมาถึงข้างนอกน่ะ

ผมก็เลยไปตักน้ำเย็นในตู้เย็นมาให้มันกิน

พอมันเริ่มเบาลงปุ๊บมันก็เลยเล่าให้ฟัง
มันบอกว่าตอนแรกอะมันก็อาบน้ำทำปกตินี่แหละอ่า

พอมันสระผมเสร็จมันก็จะเอาขันเนี่ยตักน้ำเพื่อจะลาดหัวมัน

มันก็เอาขันกดลงมึงยังไม่หยุดอีกเหรอมันก็เอาขันตีลงไปที่คนนั้นอะ
ฟาดไปดังมันบอกว่าเสียงดังโป๊กคือ
ลักษณะเหมือนขันกระทบกับวัตถุจริง

ถ้ากระทบกับน้ำมันจะดังแจ๊ะแป๊ะอย่างนี้
แต่นี่มันดังโป๊ะคือมันลักษณะเหมือนโดนคนจริง
มันก็บอกมึงไม่หยุดใช่ไหมมันก็เอาขันตีใหญ่เลย
พอเสร็จปุ๊บมันก็ตักน้ำเท่าที่จะตักได้แล้วก็ลาดหัว
ไหนไหนกูขอดูหน่อยซิผีหน้าตาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
พอเสร็จปุ๊บสิ่งที่มันเห็นคือมันไม่ใช่ตัวผมพี่แจ๊ค
สิ่งที่มันเห็นคือเป็นผู้หญิงใส่ชุดนักศึกษาใส่เสื้อสีขาว
แล้วก็ลอยตัวแล้วก็ลอยอยู่ด้านหลังคือเหมือนคว่ำหลังลงนะพี่แจ๊ค
ความหลังลมแล้วลอยอยู่ในอ่าง
เท่านั้นเลยมันก็สติแตกแล้วมันก็กรี๊ดเลย
กรี๊ดแต่พอกรี๊ดกรี๊ดเสร็จปุ๊บผมก็ไปเคาะประตูเรียกมันออกมา
พอเรียกมันมาเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นมาสองคนที่อยู่ด้วยกันก็เริ่มเจอแล้ว
ทีนี้ อ่าพอมาวันต่อมาเสร็จ พอหลังจากที่เพื่อนผมคนนี้เจอเหตุการณ์ในห้องน้ำเสร็จเนี่ย
ผมก็ไปบ้านพี่คนข้างเหมือนเดิม พอไปบ้านพี่ของคนข้างบ้าน
ก็เลยไปคุยเขาแล้วเขาก็รู้สึกปวดท้องบอกพี่ผมขอเข้าห้องน้ำหน่อยนะ
พอเข้าห้องน้ำเสร็จบอกเออนั่นไงห้องน้ำอยู่ตรงนั้นไงผมก็เดินไปพอเดินไปพอจะเปิดห้องน้ำ
อ้าวทำไมห้องน้ำมันกลายเป็นห้องนอน คือพี่แจ๊คเข้าใจไหมว่าบ้านบ้านจัดสรรบ้านทุกอย่างทาวน์เฮาส์เนี่ย
ทุกอย่างเขาต้องสร้างในแปลนเดียวกันหมดไอ้ตรงที่มันเป็นห้องน้ำบ้านผมอะบ้านบ้านพี่โด่งอะก็จะต้องเป็นห้องน้ำเหมือนกัน
แต่กลับกลายเป็นว่าผมจะเปิดไปห้องน้ำแต่กลับกลายเป็นห้องนอน
ผมก็อ้าวทำไมเป็นห้องนอนพี่โด่งแล้วห้องน้ำอยู่ตรงไหนห้องน้ำก็อยู่ตรงนั้นไง
ผมก็มองไปอีกมุมหนึ่งซึ่งมุมนั้นถ้าเป็นบ้านผมมันคือห้องนอนผม
เออมันสลับกัน อืม ครับ มันสลับกัน มันสลับกันมันคือห้องนอนผม
ผมก็เปิดไปอ้าวนี่มันคือห้องน้ำแล้วเป็นห้องเล็กคือพื้นที่ห้องมันเท่ากับห้องนอนผมเลย
ผมก็เลยเอ๊ะทำไมเป็นห้องน้ำมันเป็นอย่างนี้วะเราก็ไม่ได้คิดอะไรก็เข้าไปทำกิจวัตรปกติ
แล้วก็นั่งแล้วก็มองห้องน้ำมองซ้ายมองขวาเอ๊ะ ทำไมห้องน้ำบ้านเขาสีขาวปกติ
คือผมด้วยความที่ว่าหกเดือนเราไม่เคยไปบ้านคนอื่นไงเราอยู่ในห้องน้ำเราเราก็ไม่ได้คิดอะไร
แต่ทำไมห้องน้ำบ้านกูมันสีแดงวะ คือแดงแบบไม่ใช่แดงแค่พื้นกระเบื้องนะพี่แจ๊ค
แดงสุขภัณฑ์สุขภัณฑ์ก็แดงขันก็แดงไอ้อ่างที่ผมลงไปไหว้เล่นเขาทาสีแดงหมดเลย
ฝ้าก็แดงแดงทั้งหมดผมก็
ทำไมแดงหมดวะหรือว่าเขาถือเคล็ดอะไรหรือเปล่า
หนึ่งวันอาทิตย์สีแดงเพราะว่าบ้านผมหลังแรกใช่ไหม
สองวันจันทร์สีเหลืองสามอาคารสีชมพูอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ผมก็เริ่มอยากจะหาคำตอบ

เป็นบ้านพี่ที่เรียนบริหารธุรกิจ

ในตำแหน่งเดียวกับบ้านพี่โด่ง
แสดงว่าห้องน้ำบ้านเราผิดตำแหน่ง ผิดตำแหน่ง
สี่ห้าหกเจ็ดผมรู้จักหมดแล้วผมตีสนิทหมด

สรุปคือห้องน้ำของบ้านทุกหลัง

พอเสร็จปุ๊บผมก็เริ่มมาคุยกับเพื่อนแล้ว
เฮ้ยมันไม่ได้แปลกแค่ค่าเช่าบ้านอย่างเดียวนะ

เอางี้ไหมโทรไปถามป้าไหม ครับ

เราก็อย่าเพิ่งไปกระตุ้นเขาอะไรอย่างนี้

เราถึงจะต้องโทรไปอย่างนี้

ตัวของเจ้าพึ่งผมแล้วก็เพื่อนอีกคนนึงเนี่ย

ทีนี้เนี่ยเวลาไปเรียนเนี่ย

หนังสือไม่บอกกันว่าใครอ่านเล่มไหน
คือแข่งกันมากทีนี้เนี่ย

โรงเรียนสาย มันไปโรงเรียนสายมาก

แล้ววันนั้นเป็นวันที่เพิ่งไม่ไปโรงเรียน

ตัวของเจ้าพึ่งเนี่ยนั่งอยู่มุมห้องพี่แจ๊คในห้องของเขาเองนะนะ
แล้วตัวก็คือดูลักษณะคือเหมือนเพิ่งยังไม่ตื่นจากที่นอนเลย
หัวนี่ฟูฟ่องไปหมดเลยแล้วเบ้าตานี่ก็คือดำเขาเป็นโรคหอบหืดอยู่แล้ว
เบ้าตาเขาก็จะดำผิดปกติถ้าเขาอดนอนหรืออะไรอย่างนี้
ก็นั่งสั่นลักษณะเดียวกับตัวของเพื่อนอีกคนที่อยู่ในห้องน้ำ
ก็เลยถามเฮ้ยมึงเป็นอะไรมึงเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ตัวของไอ้พึ่งเองก็เล่าให้ฟังว่า หลังจากที่ พวกผมไปมหาลัยแล้วเนี่ย
มันก็ได้ยินเสียงเปิดฝาหม้อข้าวก็แก๊กเหมือนมีคนอยู่
ฝาตู้เย็นปิดปึ้งปั้งอะไรอย่างนี้มันก็พูด
เดี๋ยวอาจารย์เขาจดไม่ทันอะไรไม่ทันเนี่ยเดี๋ยวมึงไม่ได้คะแนนอะไรนะ
มันก็พูดเป็นเรื่องปกติสักพักยังได้ยินเสียงอยู่อีก
ยังได้ยินเสียงอยู่ก็คือมันก็คงแบบมึงทำไมไม่ไปสักทีวะ
มันก็เลยเปิดประตูขึ้นมาเพื่อที่จะมาดูว่าทำไมมึงไม่ไปโรงเรียนสักที
สิ่งที่มันเห็นก็คือว่างเปล่าไม่มีใครอยู่ในห้องครัวไม่มีใครอยู่อะไรเลย
คือห้องของเจ้าพึ่งเนี่ยอยู่ตรงนี้ห้องครัวคืออยู่บริเวณกลางพี่แจ๊ค
แล้วห้องครัวตรงนี้มุมที่เราทำกับข้าวเนี่ยจะติดอยู่กับห้องน้ำ
แล้วตรงนี้เลยมาคือเป็นมุมห้องรับแขกซึ่งเอาโทรทัศน์ไปดูกัน
ทีนี้ตัวของเจ้าพึ่งก็เปิดประตูออกมาเพื่อจะดูว่ามีคนอยู่บริเวณห้องครัวหรือเปล่า
ทีนี้ก็ไม่มีไม่มีเขาก็เปิดประตูค้างเอาไว้
ก็ระหว่างค้างไว้เขาก็พับผ้าห่มเก็บที่นอนเก็บหมอนอะไรปกติ
เพื่อพร้อมที่จะลุกขึ้นไปอาบน้ำล้างหน้าไปโรงเรียน
แต่สิ่งที่เขาเห็นคือในขณะที่เขาพับผ้าห่มอยู่พี่แจ๊คเขาเห็นลักษณะเหมือน
ไปผ่านวิ่งเข้าห้องน้ำไป เหมือนแมวเหมือนอะไรวิ่งผ่านห้องน้ำไปเขามันก็เลยหันไปเฮ้ยอะไรวะเหมือนแบบมีเงาเหมือนมีใครวิ่งผ่านห้องน้ำไปอะ
มันก็คงเป็นแมวเป็นอะไรละมั้งอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ผิดสังเกตอะไรมันก็นั่งพับผ้า
คราวนี้วุบอีกแต่พอวุบอีกพอมันหันไปก็คือมันก็เห็นเต็มเลย
แต่สิ่งที่มันเห็นคือมันไม่ได้เห็นเป็นแมวพี่แจ๊ค เห็นเป็นคนสี่ขา
คานสี่ขา คานสี่ขาแต่เป็นชุดนักศึกษา
แล้วก็ขยงตัวขึ้นพี่แจ๊คขยงตัวแบบนี้แล้วก็วิ่งแบบอุ้ยวิ่งแบบอุ้ยกำไรหัก

คือมหาลัยผมจะเลิกประมาณบ่ายโมงครึ่ง
ผมก็กลับมาพอกลับมาถึงก็คือเห็นเพื่อนเป็นสภาพนี้
ทีเนี้ยจนตัวมันโดนกับตัวมันเองเนี่ยมันถึงยอมที่จะให้โทรหาป้าเพราะตอนแรกมันจะเป็นตัวตั้งตัวตีเลยบอกว่ากูไม่เอานะมึงอย่าโทรนะเดี๋ยวป้าเขาเรียก
เงินคืนขึ้นมาอย่างนู้นอย่างนี้อะไรประมาณนี้

ทีนี้พอโทรไปเสร็จปุ๊บ
ก็รับสายป้าก็รับสาย

ยินจากป้าพี่แจ๊ครู้ไหม

ป้าพูดอย่างนี้ แสดงว่า
โอ้โหไม่ใช่เคสแรกที่มาอยู่แล้ว
โทรไปหาป้า คือป้ารู้ ใช่ครับ

ป้าบอกว่าสิ่งที่ป้าพูดกลับมาเนี่ย

คือแบบเราเพิ่งเจอมาหมาดเมื่อกี้

บอกหยุดก่อนลูกเจอเขาแล้วใช่ไหม

คืออะไรเขาคือใครอะไรอย่างนี้

ผมสามคนจะออกแล้วหนูหนูอย่าเพิ่งอยู่

เดือนพี่แจ๊คคนอื่นไม่ถึงสามวัน

ป้ายอมไม่เก็บเลยเพราะว่าไม่มีใครอยู่ครบเดือน

ป้าก็เลยบอกว่าเดี๋ยวป้าจะเล่าความจริงให้ฟังแต่หนูอย่าเพิ่งไปนะ
ถ้าหนูไม่ไปอะเดี๋ยวป้าลดให้อีกสองร้อย หรือ
ตอนนั้นคือด้วยความที่แบบผีก็กลัว

เพราะฉะนั้นเงินมันใช้เดือนต่อเดือน

เอาไงวะ ถ้าเกิดไปย้ายไปอยู่ใหม่ต้องจ่ายค่ามัดจำนะ
ที่อื่นแล้วค่าหอก็แพงค่าบ้านเช่าก็แพง
สองคนบอกว่าถ้ามึงอยู่ได้กูก็อยู่ได้ อืม

ผมบอกป้าเพื่อนผมสองคนก็อยู่ผมก็อยู่

ต้องเล่าให้ผมฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ป้าก็เลยบอกว่าคือสมัยก่อนที่ที่หนูจะมาอยู่เนี่ย
ประมาณห้าหกรุ่นเนี่ย มันมีเด็กคณะนาฏศิลป์
เขามาเช่าบ้านอยู่หลังนี้ก่อนที่พวกผมจะอยู่
เป็นผู้หญิงล้วนแต่ในผู้หญิงล้วนเนี่ย
จะมีคู่ธอมกับดี้อยู่คู่หนึ่งซึ่งรักกันมาก
ทีนี้ด้วยความที่เป็นดี้คนที่เป็นดี้

เขาก็ไปตกหลุมรักผู้ชายอยู่คนหนึ่ง
ก็เลยตัดลงตรงใจว่าไปคบกับผู้ชาย

น้อยก็คือทะเลาะกันอะไรกันหลายต่อหลายครั้ง
แล้วก็เหมือนประมาณว่าตัดสินใจที่จะปิดชิปตัวเอง
ก็คือฆ่าตัวตายแต่วิธีการฆ่าตัวตายของเขาก็คือ
เขาไม่ได้ฆ่าทีเดียวนะพี่แจ๊ค

เขาเริ่มจากการกรีดข้อมือกรีดกรีดกรีด
พี่แจ๊คกรีดจนเลือดนี่ไหลไปหมดเลยนะ
แล้วก็ดิ้นดิ้นดิ้นไปรอบห้องอะ

แต่เลือดด้วยความว่าเขาดิ้นอะเลือดเนี่ย
ติดข้างฝาห้องผนังเนี่ยเต็มไปหมดเลย

ทาเท่าไรสีขาวก็แดงขึ้นมาเป็นรอยสนิม

ถ้าอยากจะสีแดงมากเดี๋ยวป้าจัดให้
ป้าก็เลยเปลี่ยนเป็นจากห้องนอนกลายเป็นห้องน้ำ
แล้วก็ทาสีแดงเปลี่ยนกระเบื้องแดงผนังแดงฝ้าแดง

ห้องน้ำผมก็เลยกลายเป็นห้องน้ำแดงอยู่ห้องเดียว

แล้วก็เปลี่ยนจากห้องน้ำที่ผมนอนอยู่นะ

มันใหญ่คือมันก็คือห้องนอนห้องหนึ่งนะพี่แจ๊ค

เราจะไปก็ไปไม่ได้จะอยู่ต่อแล้วก็เราก็

ก็เลยตกลงทำสัญญากันเลย

ผมก็เลยบอกถ้างั้นมึงไปหาทูบมาดอกหนึ่ง

พี่เป็นอยู่สปีชีทางฝ่ายผู้หญิง

บอกว่าพี่ถ้าเกิดผมย้ายไปอยู่ที่ใหม่เนี่ย

พี่ก็คงจะเห็นว่าผมกินอยู่เป็นยังไง

พวกพี่ก็เห็นว่าผมกินมาม่าห่อเดียวนะอะไรนะ

ผมบอกว่าถ้าเกิดพี่จะอยู่พี่ก็อยู่ได้นะ

ควันทูบอะพี่แจ๊คมันลอยเข้าไปในบ้าน

พัดลมเพดานไอ้ตัวที่หมุนปั่นหัวอยู่น่ะ

ผมไอ้พึ่งแล้วก็เพื่อนอีกคนนึง

เวลาเรากินข้าวเราตักสี่นะ

ถ้าซื้อเข้ากล่องมาก็ต้องซื้อสี่กล่อง

ทำให้เหมือนว่าให้พี่พี่แจ๊คพูดของคน
คือ ใช่แล้วทีเนี้ย ต้องใช้ชีวิตอยู่กับใครก็ไม่รู้

เราย้ายที่อยู่ใหม่เนี่ยคือผมเรียนไม่จบนะ
แต่ครูผมไม่ได้จบมาเป็นครูทุกวันนี้แน่นอน

เทอมสองเนี่ยอาจารย์เขาสอนวิชาเกี่ยวกับ
สุนทรียศาสตร์ทางด้านความงาม

คือปกติรุ่นพี่เขาก็จะทำเกี่ยวกับพวก
การไล่ลำ ดนตรีไทยพวกอะไรอย่างนี้

ก็เลยถ้างั้นเราไปถามเพื่อนในห้องว่า

ผมก็รวมกันได้ทั้งหมดประมาณแปดคนพี่แจ๊ค

อาจารย์ให้ผ่านในครั้งแรกเลยอาจารย์บอกว่าเธอทำเลยหัวข้อนี้ผมก็เลยจัดทำเรื่องหุ่นกระบอกทีนี้สิ่งที่ตามมาเนี่ยก็คือ อ่าหออื่นอะเขาไม่ได้อยู่กัน
บ้านพี่แจ๊คเขาอยู่เป็นห้องเล็กคือห้องเช่าอะมันไม่สามารถเอาเพื่อนเจ็ดแปดคนเข้าไปนั่งทำงานได้
ชั่นที่ดีที่สุดคือบ้านผม ทุกคนต้องมารวมตัวกันที่บ้านผมทีนี้วันนั้นก็เลยนัดปักผ้าเนี่ยหุ่นหุ่นตัวเนี้ย

แจ๊คถ้าดูใกล้เนี่ยมันจะมีลักษณะคือปักมือทั้งหมดเลยนะ
เราจะไม่ใช้เครื่องจักรปักเลยจะใช้มือปักทั้งหมด
ทีนี้เวลาเราปักผ้าเนี่ยผ้ากว่าจะมาเป็นอย่างนี้พี่แจ๊
เราต้องกางเป็นผืนสี่เหลี่ยมใหญ่ก่อนแล้วก็เอาสะดึงขึงสี่ทิศ
แล้วทีนี้เราก็เข้ากันคนละมุมผมมุมนึงเพื่อนคนนึงแล้วก็ไอ้พึ่งคนหนึ่ง
ส่วนอีกคนเนี่ยชื่อเจ้าแก่น เจ้าแก่นเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆผอมๆบางๆตัวดำๆ
มันมาจากกำแพงเพชรมาเรียนแล้วมันก็พูดเนอ

สักพักไอ้แก่นก็ไหลลงไหลลงไปเนี่ย

มันก็นั่งแก้ไปสักพักนึง

มันเอากันไกลเล็กที่เราไว้ตัด

มันกางออกแล้วมันก็เอากรีดข้อมือเนี้ย เงี้ย อุ้ย

ผมก็ตกใจก็สะบัดผ้าขึ้นไอ้พึ่งก็
แก่นมึงทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย ก็ช่วยกันจับแขนเพื่อนใหญ่เลย คือณตรงนั้นคือมันไม่ใช่เพื่อนผมแล้วพี่แจ๊คคือสติสตังมันมันมันไม่ใช่อะแล้วมันก็กรีดจนแขนมันเลือดหมดเลยแล้วพอเสร็จแก่นมึงเป็น อืม ครับ
เป็นอะไรอย่างเงี้ยก็จับตัวมันใหญ่เลยพอจับตัวมันเสร็จ
ก็มันก็ดิ้นสักพักหนึ่งพอมันรู้สึกตัว

พอเบอร์แม่มาก็เบอร์แม่ของตัวเจ้าแก่นก็โทร

มันเอากันไกลมากรีดข้อมือตัวเองเลือดหมดเลยแม่อะไรอย่างนี้
แม่ก็เลยเหมือนเขารู้กันอยู่
เหมือนเขารู้กันอยู่ว่าตัวของเจ้าแก่นเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย
คือสรุปตอนหลังก็คือเจ้าแก่นเรียนไม่จบพี่แจ๊ค

เรามารู้ตอนหลังคือหลังจากที่ผมไปตามสืบเรื่องแล้วคือ
ตัวของเจ้าแก่นเขาโดนทำของใส่
เพราะว่าเขาไปเป็นเมียน้อยอบตแถวบ้าน
นั่นแหละทีนี้คนที่เป็นเมียหลวงทำของใส่ก็คือ

นี่ผมคิดเองนะเพราะว่าในบ้านผมก็มีพี่เขาอยู่ไง
แล้วลักษณะที่เอากันไกลมากรีดข้อมือเนี่ย
มันคือมันคือวิธีการตายของพี่คนนี้

แล้วพอเสร็จปุ๊บผมก็เฮ้ยพึ่งมันจะเกี่ยวหรือเปล่าวะ

แต่เราก็ไม่รู้ว่ามันอาจจะโดนของของมันส่วนตัวมาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ทีนี้ผมก็มีความรู้สึกว่าพึ่งมึงมีความรู้สึกไหมว่า
ช่วงนี้บ้านเรามันมีแต่เรื่องวุ่นวายว่ะ
คือตั้งแต่เราทำหุ่นกระบอกมาเนี่ย
แล้วมีอยู่วันหนึ่งคือตัวของพี่โด่ง

วันนั้นเป็นคืนวันอ่าเป็นคืนวันศุกร์
ผมก็นัดมีไอ้หยินไอ้ปิ๊ก
แล้วก็มีเพื่อนมีไอ้นุมีอีกสี่ห้าคนมาช่วยกัน
พวกผู้ชายมันก็จะตั้งโรงหุ่นทำโรงหุ่น
ประมาณตีหนึ่งเกือบตีสองก็เริ่มทยอยกลับกัน
บ้านข้างคือพี่โด่งมาขอประตูบ้านน้องมาหา

พี่นอนไม่ได้เลยเนี่ยทำไมน้องไม่รู้จักเกรงอกเกรงใจกันบ้าง
บอกทำไมอะพี่ผมก็ปกติก็ไม่ได้เสียงดังนะเพื่อนผม

ไม่ได้เสียงดังอะไรเลยเสียงปีภาษ

เนี่ยเสียงดังทั้งคืนเลยผมก็บอก
มันไม่มีเสียงอะไรพี่ผมไม่ได้เล่นเมื่อคืนผมมานั่งปัก

พี่โด่งก็ไปลากเพื่อนเขามาอีกสองคนเพื่อมายืนยัน
เพื่อนอีกสองคนบอกใช่พี่ได้ยิน

แล้วน้องจะมาซ้อมลำในกลางค่ำกลางคืนตีสองตีสาม
ผมก็งงไปแป๊บนึงบอกซ้อมลำอะไรพี่
เนี่ยพี่เห็นออกมายืนแต่งชุดลำเนี่ย
เต็มไปหมดเลยยืนกลางแขนจะจ้งจะลำ
โยกตัวอยู่อย่างเงี้ยโยกตัวอย่างเงี้

กางแขนอย่างนี้แล้วก็ยืนโยกอยู่อย่างเงี้ยยืนโยกอย่างเงี้ย
ซึ่งดูแล้วมันไม่ใช่ท่าที่คนลำทั่วไป
เพราะว่าโทรรับทั่วไปมันก็จะมีแบบสอดสร้อยสอดอะไรปกติอย่างนี้
แต่เนี้ยเขาบอกว่าเขายืนแข็งพี่แจ๊คเขายืนอย่างนี้

แล้วผู้หญิงที่พี่เห็นเขาใส่รับน่ะ

ผมสบายออกสีแดงชมพูชมพู
ผมก็เลยไปเดินแล้วไปหยิบหุ่นตัวนี้มาให้ดู

แบบนี้เครื่องทรงแบบนี้เป๊ะเลย

ตั้งแต่เริ่มต้นมาหุ่นตัวนี้ก็อยู่กับผมตลอด

เพราะพี่คนนั้นเขาเรียนคณะนาตสิน

แต่ผมก็เลยมาย้อนกลับตรงที่ว่า

พี่เราตกลงกันเลยไงว่าเราจะไม่แสดงอิทธิฤทธิ์

แต่นะตอนนี้สิ่งที่คนเขาเห็น

ฟีดแบ็กกลับมาคือบ้านผมก็จะโดนแล้วคราวนี้
ผมเลยบอกพี่มันไม่ใช่แค่พวกผมนะ
ที่พี่ไม่ต้องแสดงอิทธิฤทธิ์กับคนอื่นก็ด้วย

พี่มาบอกดีพี่อย่าไปแสดงอิทธิฤทธปฏิหารอะไรแบบนี้
พอหลังจากนั้นมาพี่เขาก็หายเงียบไปพักหนึ่ง
แต่สิ่งที่ตามมาตัวของเพื่อนผมที่ชื่อเจ้าพึ่งเนี่ย
ก็เริ่มมีพฤติกรรมที่เริ่มแปลก
คือจากตอนแรกที่ผมบอกว่านางตั้งใจเรียนแล้ว

แต่เป็นแบบรู้เลยว่าขี้เกียจ

คือเวลาอยู่ในบ้านอยู่เรานั่งกันอยู่กินข้าวอยู่เนี่ย

นางจะพูดเล่นพูดล้อหัวเราะตลกกันปกติ
แต่ตามใดก็ตามที่เดินออกจากเขตประตูบ้านไป
เหมือนเหมือนร่างที่ไม่มีวิญญาณเดินตัวนิ่ง
คือโดยปกติเวลาคนเราเดินแขนเราก็จะแกว่ง

เดินตัวแข็งแล้วตัวลอย

คือเหมือนประมาณว่าอยู่ในพวังรู้สึกตัว
ซึ่งในขณะที่มึงเดินอยู่คือมึงเดินอยู่ริมถนน

คือมันจะเป็นแบบนี้บ่อยมากจิตมันจะตกหลายครั้งมาก
เราก็เริ่มสังเกตเห็นเพื่อนเราว่าเฮ้ยเพื่อนเราเริ่มไม่ปกติแล้ว
ก็เลยคุยกับเพื่อนกับอีกคนนึงเนี่ยบอกว่า

คือเราจะเข้าไปยุ่งวุ่นวายในชีวิตมากก็ไม่ได้อะไรอย่างนี้

ช่วงตอนเย็นมาเนี่ยมันชอบขึ้นรถสองแถวแดงเนี่ย
รถรถพลิกอัพที่มีหลังคาแดงเนี่ย

ไปทุกเย็นเลยไม่รู้ไปทำไมไม่รู้ไปหาใคร
ซึ่งญาติพี่น้องมันก็ไม่มีที่นั่นเพราะว่ามันเป็นคนเพชรบุรี
พอเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นมาผมก็เลยวางแผนกับเพื่อนผู้หญิงคนนี้
บอกว่าเออถ้างั้นเดี๋ยวผมชวนมันคุยแป๊บนะ
เดี๋ยวรอให้ให้ผมเลิกเก็บเคลียร์งานเสร็จเรียบร้อยเนี่ย

พอหลังจากนั้นมาผมก็ไปแอบดูตรงไอ้วินรถน่ะ
พอเพื่อนผมคนชื่อพึ่งเนี่ยขึ้นรถไปปุ๊บ
ผมก็ขึ้นคันต่อเนี่ยขึ้นตามมันไป

แล้วสิ่งที่ผมเห็นคือรถไปจอดแถวฟิลลังศิต
พอจอดเสร็จปุ๊บมันจะมีลักษณะคล้ายเหมือนเป็นแคมป์คนงานก่อสร้าง
เขาสร้างไว้ยาวเลยพี่แจ๊คแล้วก็เป็นบ้านสังกษี
เป็นห้องห้องแบบเหมือนแบบชั่วคราวอะ
แล้วมันก็เดินหายเข้าไปในห้องใครไม่รู้ห้องนึง

มันเดินหายเข้าไปประมาณห้านาทีเราก็เริ่มเอกใจว่ามันก็นานอะ
ผมก็บอกว่าถ้ายังไม่ออกมาภายในนาทีเนี่ยผมจะบุกเข้าไปแล้วนะ
แล้วความที่เราเป็นห่วงเพื่อนพอผมจะลุกเดินเข้าไปมันก็ออกมาพอดี
แต่มันไม่ได้ออกมาคนเดียวมันออกมาพร้อมผู้ชายคนหนึ่ง

เพราะตัวของเจ้าพึ่งเองเนี่ยเรียนมากับผมตั้งแต่สมัยปวสอ
ถ้ารวมปริญญาตรีด้วยตอนนี้ก็สามสี่ปีแล้วเรารู้จักกัน
เพื่อนของไอ้พึ่งก็คือเพื่อนผมเพื่อนผมก็คือเพื่อนของไอ้พึ่ง

ซึ่งตัวของไอ้เนี่ยไอ้หมอเนี่ยมึงเป็นใครก็ไม่รู้
คือเป็นลักษณะเป็นแบบตัวสูงดำดำจนแบบดำจนเงาอะพี่แจ๊ค

เสร็จปุ๊บมันก็เดินออกมาเดินมาแล้วขึ้นรถเราก็ขึ้นตาม
ขึ้นตามมาถึงบ้านเสร็จเราก็ไม่พูด
ผมก็ไปถามนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเพื่อนผม
มันก็ไม่บอกแต่เวลามันเข้าบ้านมันปกติอะพี่แจ
เราจะให้ไปถามอะไรอะเวลามันอยู่ในบ้านมันปกติ
พอสักพักหนึ่งมันมีช่วงที่
งานจะต้องส่ง งานหุ่นกระบอกเนี่ยจะต้องส่งอาจารย์แล้ว
ทีนี้ก็เลยมีเพื่อนผู้ชายอีกหลายคนมาช่วยกันยก
เพราะหุ่นมันไม่ได้มีแค่สององค์นี้
มันมีประมาณเกือบสิบห้าตนที่จะต้องใช้เล่น
ทั้งฉากเอ่ยทั้งอะไรเอ่ยเนี่ยเพื่อนผู้ชายก็มาช่วยกันยก
หนึ่งในเพื่อนผู้ชายที่มาเนี่ยก็ชื่อเปิ้ล

เราก็มองดูเปิ้ลเป็นอะไรอะ

บ้านแกมันต้องมีอะไรบางอย่างวะบอก

เราว่าเราได้กลิ่นเหม็นเน่าว่ะ

มันต้องไม่ใช่ของดีอะ

พอยกของไปที่มหาลัยเสร็จตอนเย็นมันก็มา

ถ้างั้นเดี๋ยวเราช่วยกันหาของแล้วกันเนอะ

หาอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ของเองสามคนนี้

ที่มันไม่ใช่ของเองที่มันไม่ใช่คิดว่าเป็นของเพื่อนเราเนี่ย

ก็หาหมดมันก็เป็นของใช้ในชีวิตประจำวันที่ผมใช้อยู่

จุดสุดท้ายเป็นจุดที่อยู่หน้าบ้าน

ก็จะมีรองเท้าคาชูผมของเพื่อนของอะไร

ผมก็ไปหยิบรองเท้าคัชชูคู่หนึ่งน่าจะเป็นของไอ้พึ่ง

นี่มันพระอะไรวะเนี่ยรูปร่างพิกลพิการแปลก

นี่แหละนี่แหละตัวสาเหตุที่เพื่อนมึงโดนอะไรอย่างนี้

มันก็เลยบอกว่าเนี่ยเขาเรียกว่าไอ้งั่ง

ไอ้งั่งเกรดบิดธรรมดานี่ก็แรงพอแล้วนะ

นี่มึงรู้ไหมว่าไอ้ง่างเกรดบิดตาแดงด้วยเนี่ย
โคตรแรงเลยเนี่ยของเขมรชั้นต่ำเลยมันพูดอย่างนี้
แล้วพอเสร็จปุ๊บผมก็อ้าวแล้วใครมาทำใส่มันอะไรอย่างเงี้ย
วันนี้เนี่ยพี่แจ๊คมันประมาณเนี้ย
แต่อันนี้มันเป็นร่างเปล่านะ

อันนี้เป็นร่างเปล่าคือเกรดบิดมันจะมีบิดซ้ายกับบิดขวา
ไอ้งั่งเนี่ยคือใช้สำหรับคุณสัยมนต์ดำ

มันมีถ้าเป็นฝ่ายชายจะเรียกว่าไอ้งั่ง

ถ้าสายข่าวเนี่ยเขาก็จะปลุกเสกด้วยพุทธคุณต่าง
ถ้าสายดำเนี่ยเขาจะเอาประจำเดือนผู้หญิงอุดใต้ฐาน

แต่ทีนี้ผมก็เลยถามว่าเอาแล้วมันมายังไง
ผมก็เลยถามอย่างนี้มันมายังไง
เสร็จปุ๊บเพื่อนก็เลยบอกว่าก็ไม่รู้ว่ามายังไง
เขาจะเป็นผู้หญิงที่ไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่
ในเรื่องของการเก็บผ้านามัย
ในประจำเดือนเขาเนี่ยจะมามากกว่าคนอื่นปกติ
เขาจะมาประมาณสิบถึงสิบห้าวัน

นางก็ขี้เกียจเก็บพอเสร็จปุ๊บนางทำกิจกรรมเสร็จนางก็ถอดแล้วก็โยนใส่ถุงดำสอดใส่ถุงดำ
ทีนี้ด้วยความที่ว่าผมพึ่งแล้วก็อีกเพื่อนอีกคนนึงเนี่ย
ก็จะเดินไปมหาลัยกันทุกวันเพราะว่าด้วยความที่ว่า
หอเรามันไม่ได้ไกลจากมหาลัยมากเดินได้
แต่ระยะทางในการเดินเนี่ยมันต้องผ่านแคมป์คนงาน
มันเป็นไซส์คนงานอีกไซส์หนึ่งซึ่งมันเป็นเครือเดียวกันกับอีไซส์นู้น
แล้วทีนี้ตัวของไอ้เจ้าหนี้เนี่ยเขาก็ไปไปมา
เขาก็เห็นเพื่อนผมแล้วเขาก็เกิดชอบ
พอชอบเสร็จปุ๊บเขาก็สะกดลอยตามมาประมาณนี้
แล้วก็มาเจอที่เพื่อนผมทิ้งผ้านามัย
ผมก็เลยถามว่าเอ้าแล้วมันทำยังไงมันเอาผ้านามัยมาทำยังไง
มันก็บอกว่าเนี่ยเอาผ้านามัยเนี่ยนะตัวไอ้งั่งเนี่ยไปวางบนผ้านามัย
แล้วตัวไอ้งั่งเนี่ยเขาจะดูดเลือดจากผ้านามัยเนี่ยขึ้นไปหมดเลย
ผมบอกโอ๊ยไม่เชื่อหรอกมึงปลาหี่แต่ผมก็พูดอย่างนี้นะ
มันจะมีเหรออะไรอย่างเงี้ยมึงบอกมึงไม่เชื่อใช่ไหมได้เดี๋ยวมึงคอยดูเนี่ยมึง
แล้วเป็นการพิสูจน์เลยว่าไอ้งั่งตัวนี้จะเป็นของจริงหรือเปล่า
มันก็ให้ผมไปหยิบผ้านามัยของเพื่อนที่ชื่อพึ่งมา
ผมก็เอาผ้าจับแล้วก็ไปหยิบมาแล้วก็มาวางโป๊ะพื้นอย่างนี้
พี่แจ๊คสิ่งที่ผมเห็นคือมันเอาตัวไอ้งั่งวาง
พี่แจ๊คผ้านามัยที่มีเลือดเปื้อนอยู่นะยุบแวบแวบแวบ
จนแห้งกังไปเลยอะมันดูดไปต่อหน้าต่อตาผมไอ้เปิ้ลและเพื่อนอีกคนนึงเนี่ย

ทีนี้ก็เลยแบบเฮ้ยมันมีจริงเหรอวะ
นั่นเป็นครั้งแรกเป็นการเปิดศักราชความรู้ผมเลยนะว่า
อันนี้เขาเรียกว่าไอ้งั่งเพราะว่าผมไม่เคยรู้จักมาก่อน
แล้วไม่เคยรู้ว่าวิธีการทำของหรือยังไงหรือว่าเห็นกับตามันเป็นยังไง
ครั้งแรกครั้งนั้นเป็นครั้งแรกที่ผมได้เห็นกับตาจริงว่า
ของพวกคุณสัยมนต์ดำเนี่ยมันมีอยู่จริงอะไรอย่างนี้
ด้วยความเป็นเด็กคือเราไม่รู้จะทำยังไงคือตอนนี้เพื่อนผมมันโดนของเขาแล้ว
มันโดนแบบโดนแรงมากจนจะเสียการเรียน

เปิ้ลก็บอกว่าถ้างั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวมันโทรหาพ่อมัน
มันบอกว่าเดี๋ยวรอเสาร์อาทิตย์หน้าพ่อมันจะขึ้นมา
พ่อมันเป็นเซียนพระอยู่ที่กาญจนบุรี
คือเรื่องพระเครื่องเรื่องพวกมนต์คุณดำมนต์ใส่อะไรต่างเนี่ย
พ่อมันรู้หมดอะไรอย่างเงี้ยพ่อมันก็ขึ้นมาจริง
แล้วก็มาทำพิธีนู่นนี่นั่นให้เอาของออกให้
คือก็ทั่วไปที่เราเห็นนะเอาไข่มารูปเอาอะไรมา
ต่อมีอะไรอย่างเงี้ยทำแล้วก็ไปเอาน้ำมนต์มาให้เพื่อนผมกิน
คนที่ชื่อพึ่งเนี่ยพอเสร็จปุ๊บเขาก็
พอกินน้ำมนต์ได้ประมาณสามวันเพื่อนผมก็อาเจียนออกมา
ก็เป็นคล้ายเหมือนเศษตับอะตับตับที่เรากินกันเนี่ย
แต่ว่ามันเป็นแห้งเป็นสะเก็ดสะเก็ดออกผสมมากับอาเจียน
เต็มไปหมดเลยบอกอ่าแล้วมันก็เริ่มอาการดีขึ้น
ส่วนตัวไอ้ง่างที่ทำของใส่เนี่ยพ่อของเจ้าเปิ้ลเนี่ยก็เอากลับไปที่การด้วย
ทีนี้พอหลังจากนั้นมาเนี่ยผมก็อาศัยอยู่เกือบจะสองปีแล้ว
ตอนนั้นอยู่ปีสี่ก็เริ่มใกล้จะจบแล้วเราก็มีความรู้สึกว่า
เราใกล้จะจบแล้วแล้วพี่เขาก็ยังอยู่
พี่เขายังอยู่แล้วเสร็จปุ๊บผมเลยบอกพี่ตอนนี้ผมก็จะจบแล้ว
แล้วก็ผมไม่มีคือก็พูดกับเขาตรงนะ
ผมไม่มีเงินที่จะเอาไว้รับปริญญาเลยพี่

นั่นแหละ พอผ่านประมาณวันสองวัน
เจ้าของแกลลี่ก็โทรมาบอกว่ามีคนสนใจงานน้องนะ อืม
ผมขายภาพได้ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาท
แล้วเพื่อนอีกคนนึงคนที่ชื่อเจ้าพึ่งเนี่ยก็ถูกหวยสองตัว
เลขท้ายสองตัวก็ได้เงินกันมา
หลังจากนั้นมาเราก็ก่อนจะออกมาเราก็ทำบุญ

ยังปล่อยแต่ไม่รู้เขาอยู่กันได้หรือเปล่า
คือเท่าที่ผมมาลองตกตะกอนความคิดดูกับเพื่อนนะนะ
ทำไมเราอยู่กันได้ยันจบสองปี
ทำไมคนที่คู่อื่นคนอื่นที่มาอยู่เขาอยู่ไม่ได้
ป้าบอกว่าคนที่มาอยู่ป้าเจ้าของบ้านเนี่ย
บอกว่าคนที่มาอยู่ส่วนมากที่อยู่ไม่ได้เพราะว่า

อาจจะเป็นชายชายหญิงหญิงหรือชายหญิง
ถ้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้ถ้ามีความรักจะอยู่ไม่ได้สักคน
จะต้องเป็นแบบว่าจะต้องโดนหลอกโดนอะไรอย่างนี้
มีอันเป็นไปแล้วก็ออกไปจากบ้านหมด
แต่พวกผมคือเข้ามาอยู่คือเราไม่มีเรื่องชู้สาวไง
เรามาอยู่กันด้วยความที่แบบเราเป็นเพื่อนกันอะไรกันอย่างนี้
ก็อยู่ได้ยันจบยันจบสองปี
ทุกวันนี้ยังอยู่ไม่ใช่ประเด็น

ครูทรคิดว่าพี่สาวคนนั้นน่ะ
เขาจะจบที่บ้านหรือ

ว่าเขามาฝันเขาเข้าฝันหาผมสามครั้ง

ที่ผมบอกว่าพี่พี่อย่ามาให้ผมเห็นนะ
พี่มีอะไรเนี่ยพี่มาเข้าฝันบอก

ผมบ๊อบอะผมบ๊อบทั่วไปอะ
ตาเขาจะโตคิ้วดำแล้วก็โก่ง
สวยเลยแหละแล้วตัวไม่สูงมากเท่าไหร่

เขาจะชอบมาเล่นดนตรีไทยให้ฟัง

หรือไม่เขาก็จะพาผมไปสถานที่

เท่าที่ผมเห็นประมาณสามครั้ง

ทรคิดว่าพี่เขายังอยู่กับครูทรไหม?

แต่พอเอามานี่ปุ๊บพอวีวี่เห็นแวบแวม

เขามีของผมมีของที่มันมีแรงกว่านี้เยอะไง

คือเท่าที่ครูทรเล่าให้ฟังครับ
เราต้องพูดถึงเรื่องของสถานที่เลือกคน

และอีกอย่างหนึ่งคือสิ่งที่ทำให้ครูทรอยู่ในบ้านหลังนั้นได้นานนะ

ได้อยู่ในชีวิตประจำวันของเราได้ไง ใช่ครับ

เข้ามาอยู่ในชีวิตประจำวันของเรา
สิ่งหนึ่งที่จะเติมพลังให้เขาได้

เพื่อไปหล่อเลี้ยงในส่วนของจิต

ตอนนั้นก็ทำให้เขาอาจจะ

แต่หลังจากนั้นพอมีการทำสัญญากันเสร็จ

ทรจะจบกับพี่สาวคนนี้ยังไง

พี่ก็อยู่ในหุ่นตนนี้

สู่ในพบภูมิที่ดีก็อยู่ไป
ต้องถามว่าระหว่างที่มีหุ่นตัวนี้อยู่
ครูทรครูทรมีการเส้นอะไรให้ให้เขาไหมอะ

ขนลุกตลอดเลยพี่แจ๊ค คือเมื่อกี้ก็แบบ อยู่อยู่กำไรผมก็หัก อืม ทั้งหมด ผมจะบอกว่ามัน
ความเชื่อความศรัทธาก่อนเพราะเพราะฉะนั้นความเชื่อความศรัทธาลักษณะแบบเนี้ย มัน
ไม่ผิดเลยครับมันเป็นความเชื่อ

บใดที่ครูทรไม่ได้นำความเชื่อนั้น

ผมอยากให้คุณทรบอกเขาถ้าคิดว่าเขายังอยู่
ต้องให้เขาไปสู่ในพบภูมิของเขา

วันนี้เขาอาจจะมาช่วยส่งเสริม

แต่เราต้องยอมรับก่อนว่า

ของคนคนหนึ่งที่ปลิดชีวิตตัวเอง
แล้วเขายังมีบาปกรรมติดตัวเขาอยู่

ทางทีมงานได้มีการเล็กคอมเมนต์

วิธีการเล่าที่สนุกสนานดุดัน
และที่สำคัญมีพล็อปมาตลอด

ไม่ใช่อันเดียวกับที่หล่นมาจากรองเท้าแน่นะ

จริงแล้วเนี่ยไอ้งั่งถ้าเราพูดถึงเรื่องของ

ในส่วนของพุทธคุณเนี่ยแทบจะไม่มีนะ
ความเชื่อนี้ไม่มีต้องบอกไว้ก่อน
แต่จะเป็นในส่วนของทาง
คุณสัยมนต์ดำที่เขามีการคิดค้น

ไม่ใช่พระนะแต่เป็นการสร้างรูปปั้นชนิดหนึ่งขึ้นมา
แล้วมีการลงอัคระคาถาอาคมเข้าไป
เพื่อเป็นการเสริมสร้างให้บุคคลคนนั้นได้สิ่งใน

เครื่องลางของคุณสัยทุกชนิดที่มันเป็นเรื่องของสายเทากับสายดำ
อย่าไปยุ่งได้ดีที่สุด
นี่คือบทสรุปของเรื่องนี้นะครับ
คืนนี้สถานีผีดุของเราขอบคุณครูทรนะครับ
ที่วันนี้มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังครับ

สำหรับท่านไหนที่อยากจะมานั่งแชร์ประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญแบบนี้
สามารถที่จะฝากเรื่องราวของคุณมาได้นะครับ
ทางทีมงานของเราก็จะมีการคัดเลือกเรื่องราวต่าง
เพื่อที่จะเชิญคุณผู้ชมนั้นมาร่วมรายการกับเราครับ
และครั้งหน้าครับวันศุกร์หน้าสี่ทุ่มตรงเป็นต้นไป
อย่าลืมนะครับว่าเรามีนัดล้อมวงมาฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัว
แล้วก็สยองขวัญทางยูทูปไทยรัฐของเรา
ที่นี่ที่เดียวเท่านั้น
คืนนี้ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอก
และที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่
เจอกันใหม่วันศุกร์หน้าฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกท่าน

คือเราไม่ทราบเลยว่าครูทรจะมีพร็อพมาด้วย
ตอนแรกเนี่ยจะมีรุ่นน้องครูทรเนี่ย

เรามองเราก็เฉยพอเราเห็นครูทรเนี่ย
อุ้มหุ่นที่หน้าสีขาวเดินเข้ามา

เราเห็นมือมือหุ่นลำมาอย่างนี้เลย
พอเราเห็นปุ๊บ เฮ้ยเลยอะ

หุ่นตัวนี้ใช่ไหมที่จะนำเข้ามาในเรื่องเล่า
เขาบอกใช่หุ่นนี้แหละที่เป็นหุ่นหุ่นมีประวัติและเป็นหุ่นเก่า

แต่ว่าสิ่งที่พอเข้ามาฟังครูทรปุ๊บ
มันก็ยังมีกลิ่นน้ำอบมาเรื่อยๆ

หนูเข้าใจว่าความพวกนี้จริงๆกลิ่นถ้ามันมาอยู่ในห้องปิดขนาดเนี้ย
ไม่มีลมพัดไม่มีอะไรกลิ่นมันจะต้องกลิ่นมันจะต้องอยู่เฉยๆใช่มันจะต้องอยู่กับที่

แล้วมันมามันจะกระแทกมาแรงมากนะ คือ มันจะแบบกลิ่นชัดมากใช่ แรง
ใช่มามาไปไปมาเป็นช่วงๆ
อืม อันนี้หนูมั่นใจว่าเขาคงอยู่แถวนี้แหละ
อันนี้คือสิ่งที่สัมผัสได้แล้วก็ไม่ได้สัมผัสได้คนเดียว